เฮ้ยอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหา เดี๋ยวไม่จบ
เดี๋ยวเถียงกันอีกไส้กรอกอีสานมีน้ำจิ้มหรือเปล่า
เออนะฮะถ้าเถียงเรื่องนี้

คุณผู้ชมข่าวแบบนี้ผมชอบจริง

คือบางคนก็อาจจะชอบอาหารฝรั่ง

อาหารไทยเนี่ยติดอันดับโลก
เขาเอามาเรียงเอาไว้เลย
คือมีคนเอาปูกับไข่มาวางคู่กัน
ทำให้ได้รสสัมผัสที่มันเหมือนแบบแม่

อ๋อ เจ๊ไฝเจ๊ ไฝ ไข่เจียว ปูไง เออเออ

ซึ่งคนไทยรู้สึกว่าเป็นเมนูธรรมดามากเลยนะ

แต่ไข่เจียวปูเนี่ยมันสุดยอดนะครับ

ขอโทษนะครับติด นะฮะ ชอบมาก

เล่นตรงนี้มาเดี๋ยวจะโบกสักที
นะครับข้าวซอยนี่ติดอาหารนะฮะ
ประเภทซุปของเว็บไซต์
ส่วนเมนูที่สามไส้กรอกอีสานไส้กรอกหมูเนี่ย

เป็นไงเอาน้ำจิ้มเหรอ เดี๋ยวเถียงกันอีก

เขาใส่น้ำจิ้มกันเปล่า เออนะฮะ

เครื่องเคียงมันต้องมีอะไรอะ ขิงสด กะหล่ำ ปลีพริกขี้หนูใช่ไหม ก็เรื่องนี้ทำให้ค่ะ ขิง ค่ะ ครับ

นางจิติมายืนยาวเจ้าของร้านไส้กรอกต้นตาล
อยู่ที่ถนนหลังเมืองที่ขอนแก่นครับ

บอกว่าโอ้โหดีใจจริงแล้วขอบคุณมาก
ซี เอ็น เอ็น นะที่ยกให้ไส้กรอกอีสาน

คนมาเที่ยวก็ต้องซื้ออาหารอีสานนะครับ

ที่ร้านนี้เขามีหลายชนิดเลยนะ
ปุ้ยชอบแบบ ปุ้ยดอมชอบแบบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยว

ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวเหรอ ชอบเปรี้ยวใช่ไหม ดีไม่แย่ง ใช่
จะไม่อาบไม่อาบน้ำไปถ้างั้น
นะครับ อะไรนะ ชอบใส่น้ำจิ้มไหม

เดิมผมว่ามันไม่มีน้ำจิ้ม
เออ

ต้องไปถามคุณจิติมาแล้วล่ะ ร้านพี่อยู่อีสานใช่ไหม ค่ะ

อันนี้มันมีอีกหลายแบบให้เลือกนะ
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้น อันนี้ชอบ
ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นไส้กรอกข้าววุ้นเส้นนะ

แม้ว่าหมูเนี่ยจะราคาแพง

ปรับราคาขึ้นอีกเล็กน้อยจาก สิบ บาทไป สิบสอง บาท

มีทั้งย่างหน้าร้านแล้วแบบแพ็คส่งขาย

หรือจะไปใส่ไมโครเวฟเขาก็มีคำแนะนำนะ

นี่แหละครับความภาคภูมิใจของอาหารไทยครับ
อยู่ที่ไหนก็ไม่กินอะไรไม่อร่อย

ยอดแล้วสุดยอดแล้วนะคะ